มาดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาออกมาเปิดเผย
บอกว่าถูกนางฟ้าบิ๊กไบท์หรือว่าครูวาหลอก
เกือบจะแต่งงานกันแล้วด้วยวางแผนจะแต่งงานกันแล้ว
แต่ว่าครูวาหลอกเอาทรัพย์สินของเขาไป
และตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันไม่เคยรู้เลยว่าครูวาเป็นผู้ชาย

ตอนนี้เหยื่อที่บอกว่าถูกครูวาหลอกลวงทยอยกันออกมานะฮะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลออกมาแฉเรื่องราวที่ถูกครูวาหลอกนะครับ
ร้อยตรีวีรศักดิ์ศิลปะเสวดอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้เป็นพ่อนะต้องบอกไว้ก่อน
คือร้อยตรีวิทยาศักดิ์เป็นชาวชุมพร

แต่บอกว่าครอบครัวของเขาเคยตกเป็นเหยื่อของครูวาเหมือนกัน
เมื่อ ห้า ปีก่อน ลูกชายของผมเป็นทหารอยู่ชายแดนภาคใต้ยศสิบเอกครับ
ลูกชายผมไปคบหาดูใจกับครูวา
จนเป็นที่รับรู้กันว่าครูวาเป็นลูกสะพ้าย

ที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าครูวาเป็นสาวประเภทสอง
เพราะเหมือนผู้หญิงทุกอย่างเลย
และเกือบทุกครั้งที่ครูวามาหาลูกชายแล้วก็มานอนที่บ้าน
ก็จะแต่งตัวด้วยชุดข้าราชการครู
โดยครูวามักจะบอกว่าเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนดังแห่งหนึ่ง

ช่วงที่คบหาดูใจกับลูกชายผมก็คบกันได้หกเดือน
เข้าบัญชีตัวเองเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
โดยตอนนั้นครูวาเขาบอกแบบนี้บอกว่า
ก็จะต้องเก็บสะสมเงินเหล่านี้ไว้นะเธอนะ
ไว้เป็นเงินทุนในการสร้างครอบครัว
ทีนี้ลูกชายผมก็เลยไม่ได้ว่าอะไร

ว่าจะลงหลักปรักฐานเป็นครอบครัวกันแล้ว

สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
ฝากไว้กับเมียของผม

โดยบอกว่าไม่อยากใส่กลัวอันตราย
จึงนำไปเก็บรวบรวมไว้กับของในครอบครัว

พร้อมกับพาครูวาไปดูที่ตู้เก็บสร้อยด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีมรดกต่างมีสร้อยคอมีทรัพย์สินมีค่า

หลังจากที่ครูวารู้จุดเก็บเงินจุดเก็บทองแล้ว
ปรากฏว่าทองทั้งหมดที่เก็บในตู้นั้นมันหายไปเลยคุณ
ทางครอบครัวก็เลยเชื่อว่าครูวาเนี่ย
น่าจะเป็นคนขโมยทรัพย์สินของครอบครัวไปทั้งหมดนะครับ
ก็ผ่านชื่อก็ไปเอาเอาของในตู้ในตู้ห่อทองอะห่อทองที่พวกผมสะสมไว้ อ่ามาเก็บรวมกันนะ อ่านะแล้วก็เอาเอาของ เก็บรวมกัน นี่นะแม่ไว้ตรงนี้นะลูก
ลูกของอีกคนที่มาฝากคือของวาเนี่ยมาขวากเอามาใส่ไว้ แล้วก็บอกวาว่าเอาไว้ในนี้ เขา แล้วก็เอาเก็บไว้ ไว้ตรงนี้นะไว้ตรงนี้นะ เห็นด้วยครับเห็นเห็น เขาเห็นด้วย
ของหายหมดเลย ก็ทีนี้ก็ผมก็โทรหาลูกสาวว่าของหาย แล้วก็โทรไปหาหนู
ผมก็ทีนี้ ผมก็โทรโทรไปหาไอ้วา มันก็บอกมันไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรมัน
อันนี้ร้อยตีวรศักดิ์นะฮะพ่อของผู้เสียหาย
ส่วนผู้หญิงเสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นลูกสาวของร้อยตรีวิทยาศักดิ์นะครับ
ก็มีศักดิ์เป็นพี่น้องของผู้เสียหายซึ่งเป็นทหารนะครับ
มาดูครอบครัวของครูวากันบ้าง
ครอบครัวครูวาว่ายังไงทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณพ่อของครูวา
คุณพ่อก็บอกว่าเพิ่งจะเห็นข่าวลูกชายเดิมครูวาชื่อเล่นว่าโจ๊ก
ก็เป็นลูกชายคนโตของบ้านออกจากบ้านไปนานเกือบสิบปีแล้ว
ไม่ค่อยได้ติดต่อกันกับพ่อสักเท่าไหร่
ก็ลูกชายก็บอกเพียงแค่ว่าเป็นครูอาศัยอยู่แถวดอนเมืองเท่านั้นเองนะครับ
คุณพ่อก็เล่าถึงเรื่องราวชีวิตตอนเด็กของโจ๊กให้ฟัง
โจ๊กตอนเด็กก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปแหละ
แต่พอเริ่มโตขึ้นเริ่มมีพฤติกรรมแบบอ้อนแอ้นเหมือนผู้หญิงแล้ว
ซึ่งพ่อตอนนั้นรับไม่ได้อยากมีลูกชาย
พ่อก็ไม่พอใจสิตอนนั้นพ่อก็ยังต่อว่าลูกอยู่หลายครั้งเลย
แต่ว่าโจ๊กหรือว่าครูวาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ฟัง

ทำไงพอพ่อไม่พอใจมีช็อตของการไล่ออกจากบ้านด้วยนะ
ให้ไปอยู่กับยายแต่ทีนี้พอหลังจากโจ๊กเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าผ่านไปสิบสามปีคุณผู้ชม
กลับมากลับมารอบนี้เนี่ยพ่อช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าอ้าวลูกชายฉันที่ชื่อโจ๊กเนี่ยมันหายไปสิบสามปีกลับมา

ใช่แล้วเธอก็บอกว่าแปลงมาหมดแล้วทั้งข้างบนข้างล่าง
เป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วพ่อก็บอกว่าคืองงก็งงตกใจก็ตกใจ
แต่ทำไงได้ลูกก็ต้อง ยอมรับสภาพนะคะใช่ฮะ ครับ
กระทั่งมารู้ข่าวว่าลูกชายไปก่อเรื่องสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น
คือตอนนี้อยากให้ลูกชายออกมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมดซะนะครับ

แต่มันก็ประมาณสักสิบห้าปีแล้ว
เขาก็อยู่กันมาสามสี่ปีก็รู้สึกว่าเราก็เลิกกันไปแล้วก็
หลังจากนั้นผมก็คือไม่ได้ไม่ได้ติดตามอะไรก็เลย

ที่เขาทำไปจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบไหนก็พบ
กับเจ้าหน้าที่ดีกว่าถ้าเขาทำผิดจริงก็ดำเนินตามกฎหมายไปก็แล้วกันพี่
ส่วนเรื่องของครูวานะครับก็ตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาก็มีการขุดคุย
กรณีของผู้ชายที่ถูกครูวาหลอก
ตอนนี้มีคลิปออกมานะว่าครูวาถูกผู้ชายคนหนึ่งคุกเข่าขอแต่งงานกลางฝูงชน
ถามว่าครูวาออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรไหม
ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อไหมให้สัมภาษณ์นะจ๊
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ติดต่อกับผู้สื่อข่าวเลยนะ
แล้วครูวาก็เหมือนกับพยายามชี้แจง
ว่าไอ้ข่าวที่ออกไปมันไม่ได้เป็นความจริงนะ
ครูวาบอกว่าดิฉันไม่ได้หลอกใครนะ

เรื่องการเป็นสาวสองเนี่ยหนุ่มก็รู้
หนุ่มที่คบหาดูใจบางคนก็รู้
เพราะมีการเปิดเผยแต่บางคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ใช่ คือคือครูวาบอกแบบนี้ตอนแรกไม่ได้บอกตรงๆหรอก
แต่พอมีสัมพันธ์กันเนี่ยถึงยอมชี้แจงถึงยอมบอกความจริง
ซึ่งฝ่ายชายก็ดูรับได้อันนี้คือเรื่องสาวสองนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคุณครูเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าทุกวันจันทร์เนี่ยจะเห็นครูวาใส่ชุดข้าราชการสีกากีออกไปทำงาน
นักข่าวก็ถามว่าครูวาเป็นครูจริงหรือเปล่า

เรื่องเงินเงินทองว่าไปหลอกเขาเหรอ?

ครูวาบอกว่าเอาจริงนะไอ้พวกทรัพย์สินมีค่าต่างเนี่ย
ไม่ได้ขโมยไม่ได้หลอกลวงใคร
มีเหตุมีผลนะฮะไม่ได้เอาไปเฉยนะครับ
บางอย่างที่เอาไปแล้วก็คืนไปแล้วเช่นเดียวกัน
ส่วนบางอย่างที่เอาไปแล้วยังไม่ได้คืนเดี๋ยวจะคืนพร้อมจะคืนให้
ส่วนผู้ชายคนแรกที่ออกมาเปิดเผยว่าครูวาหลอกเอาเงินค่างวดรถเนี่ย
จริงให้เอาไปจ่ายแต่ครูวาไม่เอาไปจ่าย
ครูวาบอกจริงก็จ่ายให้นะ จ่ายให้แล้วเหมือนกันทุกงวดในช่วงแรก
แต่ตอนหลังมันก็มีปัญหาอะไรบ้างที่ไม่ได้จ่าย
และการตัดสินใจเดินออกมาจากชีวิตของผู้ชายคนที่เป็นข่าวคนแรกเนี่ย
ก็เพราะรู้ว่าเขาไปมีพฤติกรรมเกี่ยวพันกับเรื่องของความผิดกฎหมายบางอย่าง
อันนี้ครูวาเปิดเผยนะ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าแล้วผู้ชายคนนั้นที่ออกมาเปิดเผยคนแรกเนี่ยนะ
ใช้กำลังกับครูวาบ่อยครั้งจนครูวาก็ต้องหนีออกมา
และเงินค่างวดรถที่ผู้ชายคนให้เอาไปจ่ายเนี่ยฉันเนี่ยก็เอาไปรักษาตัว
เพราะถูกมันทำร้ายร่างกายครูวาบอกแบบนี้
ท้ายที่สุดครูวาบอกว่าเดี๋ยวจะไปพบตำรวจจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจ

งูสวัสดิ์ เป็นงูสวัสดิ์เดี๋ยวรอให้หายป่วยก่อน
พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกกรณี
แล้วก็ในทุกคดีที่มีคนเข้าไปแจ้งความนะครับ
นี่เรื่องราวที่คุณบอกว่าอาจจะเป็นมหากราบใช่ไหม
กรณีครูวาเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามีผู้เสียหายออกมาพูดหลายคนเลย

เขาบอกเขาไม่รู้จักผู้เสียหายที่ออกมามาแฉเนี่ยช่วงหลังเนี่ย นะฮะ